คุณผู้ชมคะยังต้องตามความคืบหน้าเหตุสลดที่เป็นโศกนาฏกรรม
มีผู้เสียชีวิตถึงสิบสามศพนะคะ
เหตุการณ์ที่รถกระบะแล้วก็มีนักศึกษาฝึกงาน
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกตนั่งกันมาเต็มคันรถที่กระบะหลังด้วย
นักศึกษากลุ่มนี้เขาฝึกงานเสร็จเป็นวันสุดท้าย
ที่ฝึกงานก็เลยมีการจัดงานเลี้ยงฉลองให้
ก่อนจะกลับที่พักก็แวะดูหมอลำที่อยู่ใกล้
ดูหมอลำเสร็จกำลังจะกลับที่พักอยู่แล้ว
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้เสียหลักแล้วพุ่งไปชนข้างทาง
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เลย
แล้วด้วยความที่นักศึกษาเหล่านี้ก็คือนั่งอยู่ท้ายรถกระบะค่ะ
พอรถเสียหลักพลิกคว่ำทีนี้แหละกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
เสียชีวิตอยู่เกลือนถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งยี่สิบเก้ากันยายน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ก็คือปากทางเข้าซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดมุ่งหน้าลาดกระบังอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ที่เห็นในภาพโอ้โหมันสะเทือนใจนะคะ
นักศึกษากลุ่มนี้ฝึกงานเสร็จแล้ว
กำลังจะได้กลับบ้านไปเริ่มต้นทำงาน
ใช่กำลังจะจบแล้วกำลังจะได้ทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่แล้ว
นักศึกษาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ สิบสองศพคือคาที่
นะคะแล้วก็มีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งศพนะคะ
เหนือจากนักศึกษาก็มีผู้ช่วยช่างในอู่ที่น้องเข้าไปฝึกงาน
แล้วก็มีช่างของอู่ที่น้องเข้าไปฝึกงานด้วยนะคะ
เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เพราะว่าคนเจ็บก็ยังมีเจ็บหกคน

คนขับรถนี่แหละต้องไปคุยกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณเมาหรือเปล่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับนายทรงยศโสกูลพี่เขย
และนายธีรศักดิ์โคตรชัยน้าชาย
ของนายพุทธพงศ์รินรมหรืออเป่าหนึ่ง
นักศึกษาฝึกงานที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
หมอต้องดามขาดามแขนที่หัก
มีแผลที่แบบเป็นแผลฉีกเต็มเลยนะคะคือต้องเย็บอะ
ข้างลำตัวก็ยังมีแผลเต็มไปหมด
น้องเองยังตอบโต้อะไรไม่ได้เลย
หมอบอกว่าต้องรอให้น้องแข็งแรงกว่านี้
แล้วจะต้องผ่าตัดสมอง

ครอบครัวกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ

ครอบครัวต้องจ่ายค่ารักษาเองคืนละ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท
แต่ทางครอบครัวบอกว่าคือไม่ได้โกรธคนขับรถนะคะ
แต่อยากจะให้ญาติของคนขับรถ

คือเข้าใจว่าคนขับรถเองก็บาดเจ็บ
แต่ทางญาติของคนขับรถคันนี้
ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบบ้างในเบื้องต้น
ภาวนามาตลอดเลยนั่งในรถตู้มาจน

ผู้โดยสารในรถตู้ก็จนมองหน้าว่า
ว่าผมน่ะประนมมือมาทำไม

ยังยังไม่หายอาการเป็นห่วง
แต่ว่าก็ดีใจขึ้นมานิดหนึ่งที่

รู้สึกตัวตอบสนองได้แล้วนี่
ถึงจะนิดหน่อยก็ตาม
แต่ก็ยังมีความหวังก็ยังดีกว่า
เขายังใช้สิทธิ์ของ บัตรทองอะไรเนี่ยนะ คือ จะ
เคพรุ่งนี้นะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงอะ แล้วหลังจากนี้ไปเรา ทางเราไม่มีค่าสำรองที่จะ
ไม่โกรธครับไม่โกรธอันนี้เราก็เข้าใจอยู่แต่ก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับพี่
แต่ว่ามันเกิดไปแล้วก็อยากให้เขามาพูดคุยกันนิดนึง
ให้เข้ามามาคุยกันว่าจะเอาแบบไหนว่าเรามีทางทางไหน
ใช่ครับมีทางเยียวยากันยังไงก็ให้เข้ามาคุยกันครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
นายภัยรัฐแสนเวียงจันทร์อายุสามสิบแปดปี
คนนี้เขาเป็นพ่อค้าร้านไก่ทอดอยู่ตรงนั้นเลย
ขายของอยู่ริมถนนตรงนั้น
เขาเล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุบ่อยจริงคุณผู้ชม
แต่ครั้งนี้หนักสุดตอนที่รถกระบะของน้องพลิกคว่ำ
เขาก็อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
และเป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
คือตอนนั้นเขาเห็นภาพเลยนะ
ว่ากระบะเสียหลักพุ่งชนพลิกคว่ำ
และทุกคนกระเด็นออกมานิ่งเลย
เด็นออกมาปุ๊บแน่นิ่งอยู่บนพื้นถนนไม่มีชีพจร
นายภัยรัฐบอกว่าถนนเส้นนี้ดุจริง
อุบัติเหตุบ่อยจริงคล้ายกับมีสิ่งลี้ลับ
ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากเหล่าพญายักษ์
ที่อยู่เกาะกลางถนนกิ่งแก้ว
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าเป็นลักษณะของการวางแบบผิดที่ผิดทาง
ยักษ์ควรอยู่ในวัด
ยักษ์ท่านไม่ควรมาอยู่ที่เกาะกลางถนนแบบนี้
เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ด้วย
แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้าตัดเรื่องของความอาถรรพ์ออกไปนะคะ
จริงแล้วพญายักษ์ที่อยู่ที่เกาะกลางถนน
รวมไปถึงสิ่งที่มาประดับตกแต่งที่เกาะกลางถนนเนี่ยนะคะ
มันบดบังทัศนียภาพการมองเห็นของคนขับรถด้วยนะ
ส่วนหนึ่งนะโดยเฉพาะเวลาที่
คนเดินข้ามถนนมองไม่เห็นค่ะ
ช่วงหลังเจ้าหน้าที่อบตราชาเทวะไปปรับปรุง
เอาสิ่งตกแต่งบางอย่างบางส่วนออกไปบ้างแล้ว
ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้บ้างค่ะ

เพราะว่าที่เห็นก็ตามตามท้องถนนก็ผมก็เพิ่งเห็นถนนเส้นนี้แหละ ครับ
ถ้าเอาออกได้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะได้สบายใจกันทุกคนนะ
จะได้สบายใจกันทั่วหน้า เพราะว่าตามจริงก็ยักษ์นี่ก็ต้องอยู่วัดอยู่วา
ที่ที่ผมเห็นรูปปั้นนะครับส่วนส่วนใหญ่ครับครับเอาเอาตามที่สบายใจครับ
เพราะว่าทุกคนเขาก็พูดกันนะว่ายักษ์ไม่สมควรที่จะเอามาตั้งไว้ตรงถนน
เพราะว่ามันกลืนกินคนประมาณนั้น แต่ก่อนมาก่อนก็ทำช่องข้ามมาเงี้ย ช่องข้ามมาตอนนี้เขาปิดไปหมดละ เมื่อก่อนเขามอทรงมอไซค์เนี่ยเดี๋ยวก็ปิดหมดแล้วต่อเส้นทางนี่ปิดไอ้อย่างสะพานนะก็รู้ๆอยู่นะที่ไกลๆมันก็คนเดินไม่ได้ มันก็เดินข้ามไม่ได้มันก็ต้องตัดถนน
พูดถึงปฏิมากรรมพญายักษ์แปดตนบนถนนกิ่งแก้ว
ที่ถูกนำมาประดิษฐานตรงเกาะกลาง
กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าเป็นการจำลองมาจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีตั้งแต่
ทศกัณฐ์มีมัยราบ อินทรชิต สุริยาภพ จักรวรรดิ วิรุณจำบัง
อสกันมาราแล้วก็สหัสเดชะ ยักษ์แปดตนนี้เขาบอกว่าเป็นยักษ์ที่มี
ฐานะเป็นกษัตริย์ครองเมืองต่างๆ มีนิสัยเลวร้าย อันนี้พูดตามตำนานที่เขาเล่ากันมา
แต่งกันมานะคะมีนิสัยเลวร้ายแต่ก็เป็นผู้มีสัจจะและศักดิ์ศรี
ชาวบ้านเขาบอกไงว่ายักษ์ควรอยู่ในวัดไม่ใช่มาอยู่เกาะกลางถนน
มันไม่เหมาะสมเหมือนไปลดฐานะก็เลยจะทำให้เกิดโมหะหรือว่าความโกรธเคือง
แล้วก็เลยแผ่บรมีในทางลบออกมาซึ่งจุดที่เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตั้งของยักษ์ที่มีชื่อว่าสุริยาภพ
มีรูปหน้าสันธารเหมือนอินทรชิตสวมชฎามนุษย์ยอดเดินหนใบหน้ามีสีแดงชาติ
ก็คือสีแดงแบบแดงแจ๋เลยอะค่ะปากขบตาโพลงเขี้ยวงอกงอลง
และที่พิเศษก็คือจรหูมีแบบจรหูมนุษย์แล้วก็จรหูยักษ์
ยักษ์ตนนี้เป็นโอรสของพญายักษ์ชื่อเท้าจักรวรรดิกับนางวัชนีศูนย์
อาวุธประจำกายคือเมฆพัดเป็นหอกที่มีฤทธิเดช
ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เขาบอกว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยมีอุปนิสัยที่ค่อนข้างที่จะดุร้าย
แล้วก็เหมือนกับขี้โมโหอะค่ะ มันเป็นจุดเกิดเหตุพอดี ค่ะ
เป็นมุมหนึ่งนะที่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาเขาเชื่อแบบนั้น
หลักแล้วเนี่ยหนึ่งแน่นอนเรื่องทัศนวิสัยสองแน่นอนดื่มแล้วขับอันตรายอยู่แล้ว
คนไทยอะเนาะเขาก็มองตรงเรื่องนี้เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยมากตรงโค้งตรงจุดนี้
เพราะว่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกนะคะแล้วเราก็ทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าอุบัติเหตุก็คือ
รถกระบะคันนี้ขับมาเร็วไหมขับมาเร็วจริงค่ะแล้วก็นั่งกันบนรถกระบะท้ายรถด้วยเป็นสิบคน
มันทำให้น้ำหนักเยอะแล้วพอเนี่ยค่ะตามข้อมูลจากคนที่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วเห็นเหตุการณ์บอกว่ามีรถแท็กซี่อยู่ตรงกลาง
แล้วรถกระบะพยายามจะแซงพอแซงปุ๊บจะเลี้ยวกลับแล้วมันเสียหลัก
พลิกคว่ำแบบนี้ก็เลยเทกระจาดแบบนี้ตามหลักก็คือขับเร็วด้วย อ่า
ตรงจุดนี้คนที่อยู่แถวนั้นจะรู้กันดีว่าพอตกดึกค่ำมืดเมื่อไหร่ปุ๊บ
จะมีรถแต่งซิ่งมาวิ่งแข่งกัน
เกิดอุบัติเหตุบนถนนกิ่งแก้วเนี่ย
ปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถชน
เฉียวชนคนข้ามถนน
เดือนนึงเนี่ยนะคะสิบครั้งเป็นอย่างน้อย
โอ้โห พอมีการปรับภูมิทัศน์
ในการมองเห็นตลอดถนนกิ่งแก้ว
เช่นติดไฟส่องสว่างมากขึ้น
ติดตั้งไฟสัญญาณจราจร มีสัญญาณเตือนมากขึ้น
ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้
อุบัติเหตุลดลงเดือนหนึ่งประมาณ สี่ห้า ครั้ง
ลดลงครึ่งหนึ่งอันนี้ตำรวจบอกนะ ค่ะ
ส่วนอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อน
ซึ่งถ้าวิเคราะห์จากลักษณะการขับแล้ว
ตำรวจบอกว่าแน่นอนเป็นความประมาทของคนขับรถกระบะ
ดังนั้นนะคะเบื้องต้นคนขับมีความผิด
ฐานขับรถด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

ขับรถด้วยความประมาทสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ความผิดฐานนั่งท้ายรถกระบะด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องมีการตรวจแอลกอฮอล์ตามพระราชบัญญัติรถยนต์

ตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถแล้วเดี๋ยวผลว่ายังไง

จากในแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดศูนย์วิชาการ

บอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุประเภทนี้
การควบคุมของคนขับสำคัญที่สุดค่ะ
แต่สิ่งที่หลายคนอาจนึกไม่ถึงก็คือ
ขนาดหรือมิติตัวรถอันนี้สำคัญมากนะ
โดยเฉพาะอุบัติเหตุในครั้งนี้รถกระบะคันนี้ค่ะ
ถ้าบรรทุกคนมาสิบคน
เฉลี่ยน้ำหนักต่อคนคนละหกสิบกิโลกรัม
จะทำให้มีความเสี่ยงในการพลิกคว่ำมากกว่ารถปกติสูงถึง สองจุดห้า เท่า

หมายความว่าจากอุบัติเหตุนี้ รถกระบะลักษณะแบบนี้
แล้วคนนั่งเป็นสิบคนนะคะเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำสูงมาก

ถูกแรงเหวี่ยงเนี่ยมันก่อให้เกิดการพลิกคว่ำได้ง่าย
และพอมีคนนั่งท้ายกระบะแล้วไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะคะ
ท้ายกระบะไม่มีหรอกเข็มขัดนิรภัยอะ
แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุทีจะเกาะจะจับตรงไหน
นึกไม่ออกเลยว่าจะไปเกาะตรงไหนดีนะคะ
พอหักเลี้ยวกระทันหันเกิดแรงเหวี่ยงปุ๊บพลิกคว่ำปั๊บ
คือเป็นการเทกระจาดเลยค่ะ
ก็จะกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
ซึ่งมีอัตราเสี่ยงต่อการเสียชีวิต
มากกว่าคนที่นั่งอยู่ในตัวรถ
และคาดเข็มขัดนิรภัยแปดเท่าเลยนะคะ
คนที่นั่งอยู่ในรถคันนี้ รอดหมดเลย

กระบะคันนี้นะคะจากที่เห็นในคลิปนะคะ
ได้มีการดูคำนวณดูแล้วว่าคาดว่าอย่างน้อยนะ
น่าจะขับมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอเกิดแรงปะทะ เท่ากับตกจากตึกสูงสิบเก้าชั้นค่ะ

มันคือแรง ด้วย บวกน้ำหนักแรงเหวี่ยง เท่ากับ
ใช่เท่ากับตกจากตึกสูงสิบเก้าชั้น
นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมผู้เสียชีวิตถึงเยอะขนาดนี้
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะคะ
ก็คือเรื่องของการนั่งท้ายรถกระบะ
เรื่องของกฎหมายในการควบคุม
บางส่วนมองว่าควบคุมแบบเข้มข้นไปเลยดีกว่า
ห้ามเลยนั่งท้ายรถกระบะเพราะเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้
แต่บางส่วนก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นความประมาทของคนขับ
คนมีรถกระบะเขาก็ต้องมีความจำเป็นบ้างสิ
ที่ต้องบรรทุกคนนอกเหนือจากสิ่งของ
เรื่องนี้ก็เลยมีการถกกันเยอะมากนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าจริงแล้วก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนนะคะว่า
การที่นำรถกระบะแล้วมีคนนั่งท้ายรถกระบะ
ถือเป็นการใช้รถผิดประเภท
เข้าข่ายผิดพรบจราจรทางบกด้วยนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ามันเป็นช่วงของการอนุโลม
คือถ้าเจอตำรวจก็จะได้แต่ตักเตือนก่อนในเบื้องต้น
ทีนี้เรื่องนี้ทีมข่าวไปคุยกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงด้วยนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ประชาชนขอร้องไง
ว่าอยากจะให้อนุโลมในเรื่องของการนั่งท้ายรถกระบะ
แต่ก็มีมาตรการควบคุมดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว

ดังนั้นหลังจากนี้ก็จะพิจารณาเรื่องมาตรการดูแลความปลอดภัยให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ก็ต้องมาดูผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถกระบะด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนพุ่งเป้าไปที่คนขับเลยว่าอะ

ทำไมถึงไม่มีจิตสำนึกทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ในฐานะที่คุณต้องรับผิดชอบหลายชีวิตใช่ไหมคะ
ตำรวจเขาตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดของคนขับก่อนเลย
ตรวจวันเกิดเหตุคือยี่สิบเก้ากันยายนเวลาหกโมงเช้าค่ะ
ผลปรากฏว่าไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ผลตรวจแอลกอฮอลในเลือดเนี่ยตามใบนี้เลยคุณผู้ชม
คนขับ นายนิตยาสุขจันทร์มีปริมาณแอลกอฮอลล์ในเลือด สามสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดคือที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจสอบปากคำคนขับก่อน
เพราะตอนนี้นายนิตยาเองให้ปากคำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
เพราะว่าอาการเขาก็สาหัสเหมือนกัน
ภรรยาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าอาการตอนนี้ มีเลือดออกในสมอง
ใต้ตาด้านซ้ายแตกถูกกระจกบาดตามร่างกาย

ทีนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับพ่อของนายนิตยาคนขับรถกระบะ

พ่อบอกว่าลูกเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
มีรถคันข้างหน้าขับช้าเขาก็เลยหักออกด้านขวา
พอหักออกขวาปุ๊บไปเจอรถที่อยู่ก่อนหน้าอยู่แล้วข้างหน้า
ก็เลยหักหลบซ้ายอีกทีเลยทำให้เสียหลักค่ะ
หลังจากนั้นไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลย
มาอีกทีก็เจอกับโศกนาฏกรรมแบบนี้แล้ว
เสียใจกับทุกชีวิตที่สูญเสียไปในเหตุการณ์นั้น
ถึงแม้ว่าลูกชายเขาจะไม่ได้เสียชีวิต
ก็ไม่ได้ดีใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วพูดไม่ออกเหมือนกัน
ไม่รู้จะทำอะไรได้ดีไปกว่ากัน
ขอโทษครอบครัวผู้สูญเสียทั้งหมด
จะพยายามไปดูแลผู้สูญเสียเท่าที่จะทำได้

พ่อบอกว่าลูกเสียใจมาก
ตายแทนได้ก็อยากจะตายแทน
แต่เขารอด ค่ะ เขาตายแทนไม่ได้
เขาก็ถามลูกชายนะคะว่าวันเกิดเหตุเมาไหม
ลูกตอบว่าผมไม่ได้เมา
ไม่ได้เมาถึงขั้นครองสติไม่อยู่

เพราะว่าก็มีวัยรุ่นหลายกลุ่มเจ้าถงเจ้าถิ่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
เรื่องนี้ผมดูภาพมันก็พูดไม่ออกครับผม

พยายามครับ ไปดูแลครับเย็นนี้พวกเรามันจะกลับ
ศรีสะเกษเพื่อที่จะไปดูแล ผู้สูญเสียครับ ก็จะทำเท่าเท่า
ตายเพราะสมัยตอน
ตายโดยประโยชน์เขา ตอนนี้ถึงเขาอยู่จิตใจเขามันตายทั้งเป็น เขาทุกคนอยู่เขานอน
สรุปก็คือว่าผลการตรวจแอลกอฮอลในเลือดเนี่ยไม่เกินที่กฎหมายกำหนด
เพราะฉะนั้นสาเหตุเดี๋ยวต้องรอให้การได้อีกทีถึงจะสรุปได้
ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะ ที่อู่รถที่เด็กทุกคนไปฝึกงานกันวันนี้ปิดทำการนะคะ
เพราะว่าไปแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตก็คือขนกันไปที่จังหวัดศรีสะเกดเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่นั่นกันทั้งหมด
สองศพส่วนอีกศพหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บุรีรัมย์
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่ง ยี่สิบเก้า กันยายน
แต่คนขับรถกระบะเนี่ยถูกตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็คือหกโมงเช้า
ก็คือช่วงเวลามันค่อนข้างแบบนานพอสมควร
ก็เลยไม่รู้ว่าการตรวจวัดเนี่ยทำให้ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถมันลดน้อยลงไปหรือมันหายไปหรือเปล่านะคะ
แต่เบื้องต้นยังไงตำรวจก็บอกว่าลักษณะแบบนี้เรื่องของการขับรถเร็วเรื่องของการให้คนซ้อนอยู่ในกระบะรถ

ถือว่าเป็นความผิดอยู่ดีทั้งพรบรถยนต์พรบจราจรทางบกนะคะ

จริงค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่งานศพนะคะแล้วก็ได้ไปคุยกับคนในครอบครัวที่ลูกหลานต้องเสียชีวิตอะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะศพของน้องๆนักศึกษาฝึกงานที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็เดินทางไปถึงที่ลานหน้ามูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษไปรอรับศพด้วยนะคะ ก็รถตู้ของมูลนิธิป่อเต็กตึง บรรทุกหีบศพ สิบสองราย
รายหนึ่งเขาไปที่บุรีรำก่อนแล้วนะคะ

บรรทุกหีบศพมาสิบสองศพอะ

นายอักษรศิลป์แก้วมหาวงศ์ผอวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ

แล้วก็เคลื่อนรถบรรทุกหีบศพไปส่งที่ภูมิลำเนา
เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
แน่นอนคุณผู้ชมคงไม่ต้องบรรยายมาก
เพราะว่าเป็นบรรยากาศโศกเศร้าอยู่แล้วนะคะ

บางคนร้องไห้จนเป็นลมไปเลยก็มีคุณผู้ชม

ทีมข่าวของเราไปที่สถานที่จัดงานศพ
ของนายโกวิทสิมลีอายุสิบเก้าปี
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ไปที่บ้านเลขที่สิบหกหมู่สี่
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ครอบครัวญาติญาติชาวบ้านคณะครู
จากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกดมาร่วมไว้อาลัย
คุณแม่สมใจสิมลีอายุห้าสิบเก้าปี

นายโกวิทที่เสียชีวิตเป็นลูกคนสุดท้อง

หยุดเรียนก็ช่วยพ่อแม่ทำนา
ลูกไปฝึกงานที่กรุงเทพก็คุยกับลูกตลอด

ตั้งใจว่าฝึกงานเสร็จเรียนจบจะบวชให้แม่
แต่กลายเป็นว่าต้องมาเสียชีวิตซะก่อน
แม่บอกลูกไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่คิดว่าลูกจะจากไปเร็วขนาดนี้ค่ะ
ส่วนที่บ้านเกิดของนายโชคชัยธานนท์อายุ ยี่สิบ ปี

หนึ่งในนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกด
แหนกช่างยนต์ที่บ้านจันทุ่ง
อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร
แม่ของนายโชคชัยคุณแม่นิตยาธานนท์อายุสี่สิบสามปี
คุณแม่บอกว่านี่คือลูกชายคนเดียวของแม่ค่ะเป็นความหวังของพ่อแม่
ที่พ่อแม่จะพึ่งพาในอนาคต ลูกเคยรับปากว่าเรียนจบ
จะกลับไปเปิดร้านซ่อมรถเพื่อสร้างฐานะหาเงินให้พ่อแม่ใช้
ลูกเป็นเด็กเรียนเก่งมากไม่เกเรเลยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า นะคะ
เกรดเฉลี่ยเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าสามจุดห้า
ก่อนวันที่จะได้รับข่าวร้ายช่วงกลางวันนั่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านค่ะ
แม่บอกว่าแปลกมากเลยได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนบ้าน
แล้วจำได้ว่าเสียงนี้เหมือนกับเสียงลูกชายเพราะลูกชายชอบเดินรองเท้าหนัก
พอขึ้นไปดูไม่มีคน
ตกค่ำสุนัขมาเห่าหอนอยู่รอบบ้านโดยไม่มีสาเหตุ
สามีก็ไล่สุนัขไปสุนัขไม่ไปนะเห่าจนถึงตีหนึ่งอะ
แล้วก็ได้รับโทรศัพท์ว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตตอนตีหนึ่ง
ค่ะ ก่อนเพิ่นสิเสียนี่ก็แม่ก็เก็บของเก็บหยังเก็บร้านเขาเฮียนแม่นบ่คะ เข้าไปก็เสียงหมาหอนอ้อมบ้าน แม่ก็ว่าไผเป็นหยังก็ไล่ให้แฟนแม่ออกมาเบิ่ง อาวเพิ่นเอิ้นอาว ออกมาเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีหมดคืน บาดพอตีหนึ่งเขาก็โทรมาบอกนี่ล่ะอยากมาเปิดร้านซ่อมรถ ต่อไปนี้คันเพิ่นเฮ็ดงานมีเงินเดือน อืม
สิหาเงินมาให้แม่ใช้ สิ้นเดือนข่อยสิฝากมาให้เจ้าใช้ทุกมื้อทุกเดือน
เจ้าท่าใช้เงินข้อยข้อยเรียนจบเพิ่นว่าจั่งซี้
ส่วนที่ห้องประชุมวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนายประชาคมจันทรชิต
รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะเร่งให้การช่วยเหลือญาติของนักศึกษาฝึกงานและลงพื้นที่ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการประชุมกันเพื่อให้ผู้ปกครองได้รับการดูแลเยียวยา
เร็วและทันท่วงทีให้กำลังใจกับผู้ที่สูญเสียด้วย
ซึ่งทางยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษจ่ายเงินช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ทางวิทยาลัยจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักศึกษาทุกคนอยู่แล้ว
ก็ได้รับเงินสินใหม่ทดแทนรายละหนึ่งแสนบาท
ก็จะเร่งรัดให้บริษัทประกันรีบดำเนินการจ่ายสินใหม่ทดแทนให้เร็วที่สุด
ทางตัวแทนบริษัทรับรองว่าจะนำเงินมาจ่ายให้ภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้
ส่วนบริษัททางประกันภัยพรบภาคบังคับของรถยนต์คันที่เกิดเหตุ
หมดอายุค่ะแล้วก็ยังไม่ได้ทำประกันใหม่ค่ะ
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
รองเลขาธิการสอศก็สั่งให้ทางวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต
เปิดบัญชีรับบริจาคเงินจากพ่อแม่ผู้ปกครองของนักศึกษา
และสมาชิกสมาคมครูผู้ปกครองรวมถึงสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ
เพื่อนำเงินที่ได้มาจัดสรรแบ่งปันช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งในการประชุมวันนี้มีคนร่วมบริจาคเป็นเงินแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
เป็นเหตุเศร้าที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
เป็นความสูญเสียที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ที่ก็ต้องเตือนสติในการใช้รถใช้ถนนนะคะ
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกด้วยนะว่าถนนแถวนั้นเนี่ยมันไม่เรียบ